เรื่องแบบนี้มันก็มีด้วยเหรอ
ถูกต้องคุณผู้ชมค่ะช่วยกันตามหาเจ้าของน้องหมากันหน่อย
เพราะว่าดิฉันเนี่ยไปเจอน้องหมาตัวหนึ่งไม่รู้หลงทางหรือยังไง
กลับบ้านไม่ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้อยากจะขึ้นรถไปเที่ยว
แต่ว่าขึ้นรถไปแล้วไม่ยอมลง

ขึ้นไปทำไมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ไม่รู้ด้วยว่าเป็นเจ้าตูบของใคร
บางคนคิดว่าเป็นเจ้าของเจ้าของรถหรือเปล่า
มาเฝ้าไงมารอเจ้าของ อ่า ไม่ใช่ เจ้าของรถเนี่ย

ขับรถออกมาแล้วจู่เนี่ยเจ้าตูบขึ้นมาอยู่บนรถ
คือกลับมาแล้วอ้าวเจ้าตูบได้ยังไงเออ หมาก็ไม่
หมาเรา แต่รถเนี่ยรถของเรา หมาก็ไม่ใช่หมาเรา รถเราแล้วหมาใคร
แล้วทำไมไม่ยอมลง พยายามเกลี้ยกล่อมกันอยู่นานสองนาน
ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาช่วยก่อนแล้วหลายคนก็ช่วยกัน
คุณเอาอาหารเม็ดมาหลอกล่ออาหารให้ทานก่อนแล้ว
ไม่ลงเจ้าหน้าที่เนี่ยน้องเจ้าของรถเอาลงมาขึ้นไปทำไม
ลงมาลงมาไม่ลงน่าจะชอบอยู่ที่สูง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
สุนัขตัวนี้เป็นสุนัขพันธ์บางแก้วนะคุณผู้ชมนะ ครับ
แล้วรถคันนี้ก็คือเจ้าของรถเนี่ยเขาบอกว่าเขาขับรถมารับลูก
ปรากฏว่าพอกลับมาที่รถเนี่ยเจ้าสุนัขตัวนี้ไม่ยอมลงจากรถสักทีหนึ่งคุณ
เหรอ ใช่ก็เลยเอาตัดสินใจเจรจาก่อนแล้วอะไรก็แล้วขับรถวนไปก่อน
ขับรถวนไปเรื่อยเพราะคิดว่าเดี๋ยวสุนัขตกใจกลัวก็จะกระโจนลงจากรถถูกไหม
นี่ ขับรถอะขับวนไปวนไป นี่สุดท้ายต้องยอมสตาร์ทเครื่องแล้วก็ ขับออกไป ใช่ อะขับวนไป
แต่ใจเย็นนะคือเขาขับช้านะครับ
ค่อยขับคิดว่าพอมันตกใจกลัวมันจะลงไม่ลง
ก็ยังยืนอยู่บนหลังคารถอย่างนั้นเหรอคะ เออไม่ลง
ว่าแจ้งอาสาสมัครกู้ภัยมาช่วยเหลือกับแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจดีกว่า
เจ้าหน้าที่เอ่ยอาสาเอ่ยอย่างที่ดิฉันบอก
เกลี้ยกล่อมกันอยู่นานสองนานหลอกล่อกันไปเอาอาหารมาให้ก่อนแล้ว
อะไรก็แล้วคุยกันภาษาสุนัขก็แล้ว
เดี๋ยวคุยกันภาษาสุนัข
ใช่ผ่านไปชั่วโมงนึง

ขับรถเข้าไปในหมู่บ้าน

เข้าไปในที่ที่มันหลงมาหรือเปล่า
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะขับรถเข้าไปในหมู่บ้าน
มันอาจจะหลงมาจากหมู่บ้านนี้
หรือมันอาจจะอยากมาหาที่อยู่อาศัยในหมู่บ้าน

พอถึงที่หมายก็ยอมลงโดยดีอย่างนี้เลย

พี่เขาไม่ได้ขับแกรป

ก็คือเป็นเรื่องราวที่มันสร้างรอยยิ้มให้กับคนแถวนั้น
เพราะบางทีเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสุนัขเนี่ยคิดอะไร

ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนอกจากสุนัขที่คนโฟกัสกันแล้วเนี่ย
กัสอะไรรู้ไหมคะ นี่ไงทะเบียนรถค่ะ อะไรฮะ อ๋อให้ดู ใช่ ให้ดูให้ดูว่าสุนัขอะขึ้นไป

ริงก็ได้เลยไม่ยอมลงที่อื่นเพราะกลัวหลงทาง จริงสัตว์มันมีสัญชาตญาณอยู่แล้ว

แต่ต้องเป็นพื้นที่คุ้นเคยหน่อยสามารถดมอะไรได้นะคะ

ทางใครก็ทางมัน

โอ้ย น่ารักอะ